คุณผู้ชมคะวันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและคณะลงพื้นที่ไปที่กระบี่
ไปประชุมติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ พลเอกประวิตรก็ลงพื้นที่ไปในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีครับ
ก็มีประชาชนไปรอต้อนรับกันเยอะ ก็เดินคล่องแคล่วแข็งแรงแล้วก็ฟิตมาก

แล้วคนที่ไปรอต้อนรับเนื่องด้วยเป็นพื้นที่ภาคใต้นะคะ
ก็จะมีการรำมโนราต้อนรับคุณยายอายุแปดสิบสองแน่ ยายแขมเครือวันค่ะ ครับ
นี่ค่ะก็มาขับกรอนมโนรามาต้อนรับนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยลองดูบรรยากาศไป
นี่ นี่ค่ะ นี่ พลเอกประวิตรนี่เจ็ดสิบเจ็ด
ใช่ค่ะคุณยายแปดสิบสองค่ะ

ก็ไปติดตามสถานการณ์น้ำนะคะประชุมกันที่ศาลากลาง
ก็มีชาวบ้านมีเกษตรกรชาวสวนปามารอต้อนรับนะคะ
พลเอกประวิทย์ท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดคุยกับชาวบ้าน
บอกว่าถึงแม้ว่าตัวเองจะอายุเยอะแต่ตั้งใจทำงานให้พี่น้องประชาชน
อยู่ดีกินดี ตลอดเดือนกันยายนนี้ลงพื้นที่ทุกวันจันทร์ค่ะพี่อุ๋ย

ทีนี้ค่ะนักข่าวถามประเด็นนี้ประเด็นสำคัญเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรี
คุณนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยลาออก

คดีตั้งแต่สมัยเป็นนายกอบจสงขลา
ก็เลยถามพลเอกประวิทย์ว่าจะถือจังหวะนี้
ปรับคณะรัฐมนตรีเลยไหม
พลเอกประวิตรตอบว่ายังไงลองฟังดูค่ะ
คือจริงแล้วพลเอกประวิทย์เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรี
ก็มีอำนาจเต็มนะคะที่เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้ว
สามารถยุบสภาก็ได้ปรับคณะรัฐมนตรีก็ได้
แต่พลเอกประวิทย์ก็ปฏิเสธที่จะดำเนินการเอง
เดี๋ยวรอฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
กรณีพลเอกประยุทธ์แล้วให้พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจดีกว่า

ทีนี้ค่ะพอนายนิพนธ์ลาออกจากตำแหน่ง
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
เก้าอี้รัฐมนตรีว่างรวมเป็นสี่เก้าอี้นะคะ
เป็นสัดส่วนของพักพลังประชารัฐสองเก้าอี้
คือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน
โคต้าพักภูมิใจไทยหนึ่งเก้าอี้
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
และพักประชาธิปัตย์หนึ่งเก้าอี้
คือก่อนหน้านี้ก็มีกระแสกดดันภายในพักพลังประชารัฐ
อยากจะให้ปรับคณะรัฐมนตรีมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ
คือถึงขั้นเสนอให้ดึงเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรที่ประชาธิปัตย์ได้โคต้าไป
กลับมาดูเองไหมมีลักษณะประมาณแบบนั้น
ทีนี้ค่ะนายจุรินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย

ให้สัมภาษณ์มาจากมองโกเลียเลยนะคะจากต่างประเทศ
บอกว่าเดี๋ยวถ้ากลับเมืองไทยเนี่ย

หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีชั่วคราว
แต่ยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่
ดังนั้นเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรี
อยากจะคุยกับพลเอกประยุทธ์โดยตรง

เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการส่งสัญญาณอะไร
ก็ยังอยู่เหมือนเดิมกันไปก่อน
ที่แปดกันยายนนี้พฤหัสนี้ค่ะ ศาลจะเรียกหลักฐานในคดีนี้นะคะ ครับ
คดีพลเอกประยุทธ์นะคะว่าวาระแปดปีเนี่ยจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ ครับ
แล้วจะมีมติวินิจฉัยกันในวันไหน
เพราะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยส่งคำชี้แจงมาแล้ว

จะมามาประชุมกันว่าเออตกลงจะยังไง

ว่าอาจจะเป็นสิ้นเดือนนี้หรือไม่ก็ต้นเดือนหน้า